สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้จะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่ค่ะขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ
วันนี้ไหว้ไม่ค่อยสวยพอดีว่าเมื่อคืนที่ฉันนอนตกหมอนมา
ดิฉันคอเคล็ดจริงคุณผู้ชมดิฉันเจ็บมาก
เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะเคลื่อนไหวได้ไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่
อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะคะอันนี้เรื่องจริงค่ะคุณ สัญญาว่าอ่านข่าวเสร็จเดี๋ยวจะไปพบแพทย์ทันที

ข่าวแรกค่ะเป็นเรื่องความติสของหนุ่มแอนดริวเกร็กสันนั่นเองนะคะ
หลายคนบอกว่าร่วมงานด้วยยาก
ค่ะคุณจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าสาวเชียร์ที่คำพรเป็นนางเอกเบอร์ล่าสุดค่ะได้
ที่ได้ไปประกบคู่กับหนุ่มแอนดริวเกร็กสันนั่นเองนะคะ
นี่แหละเขามาร่วมงานละครกับค่ายฟากลาดพร้าวนะคะ
แล้วก็ขึ้นชื่อว่าหนุ่มแอนดริวนี้นะคะเป็นขวัญใจของสาวมานานหลายยุค
รวมถึงเป็นขวัญใจของสาวเชียร์ด้วย
แต่ว่าแอนดริวเองเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องหล่ออย่างเดียว
เรื่องเก่งก็ด้วยแต่ว่าเรื่องความติสเขาบอกว่ามาเป็นที่หนึ่งอยู่เหมือนกัน
สำหรับเรื่องความเคร่งครัดในการทำงานก็ไม่น้อยค่ะ
ต้องถามสาวเชียร์กันหน่อยนะคะว่าต้องทำงานกับพระเอกคนนี้เนี่ย
ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าค่ะ
ได้ติดตามพี่แอนดริวมาตั้งแต่เด็กนะคะ
แล้วก็เหมือนครั้งนี้ก็ได้แบบมาร่วมงานด้วย
เป็นหนึ่งในนักแสดงที่เรารู้สึกว่าเป็นคนคุณภาพอยู่แล้ว
พี่เขาน่ารักค่ะพี่เขาน่ารักก็บอกว่าคือเหมือนได้เจอเจอนะคะ
แล้วก็ได้พูดคุยคือพี่เขาน่ารักอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็เป็นผู้ชายที่มีความเป็นสุภาพบุรุษมากนะคะ
ก็ร่วมงานด้วยก็โอเคดีใจ
สำหรับเชียร์เชียร์รู้สึกว่าไม่เลยนะคือมัน
มันเป็นเรื่องปกติของคนที่แบบมันมีมุมอะไรที่มันแตกต่างอะไรอย่างนี้

แต่ว่าเชียร์เชื่อว่ามันจะเป็นความแตกต่างที่ลงตัว
ก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นไปด้วยความสนุกสนานเฮฮานะคะ
แล้วก็เหมือนแบบบรรยากาศอะใช่ว่าบรรยากาศมันจะพาให้ทุกอย่างมันสนุกอะค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วเรื่องการทำงานก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ
จากละครจะรุ่งแล้วอีเวนต์ของสาวเชียร์ตอนนี้ก็แน่นไม่เบาค่ะ
ถึงขั้นมีกระแสมาว่าเจ้าตัวก็เลยจะถือโอกาสอัพค่าตัวในช่วงกำลังฮอตเลย
รับงานซ้อนจนวิ่งวุ่นไปไม่ทันด้วยต้องแคนเซิลไปหลายงานเลยทีเดียว
จริงหรือเปล่าถามเชียร์ดีกว่าค่ะ
ไม่เยอะขนาดนั้นมีมันมันเป็นช่วงแล้วกัน คนอื่นไม่ว่างไงเขาเลยมาจ้างเชียร์เออไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ ไม่มีถึงบอกไงคะว่าเราจัดสรรเวลาได้ดีมากนะคะ ฉะนั้นแล้วนะไม่ต้องห่วงเรื่องเวลานะคะ ไม่ขึ้น มีแต่อายุที่ขึ้นไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราได้อะได้ได้ว่างได้ทำงานได้แบบอะไรอย่างนี้แล้วกันนะคะ อืมไม่ใช่ว่าคน
เขาไม่ว่างแล้วมาจ้างคุณเชียร์หรอกเขาจ้าง
ด้วยความสามารถของเชียร์เองนะคะ
ยังไงก็จะติดตามผลงานไปตลอดเลยค่ะ
นั่นแหละค่ะแล้วก็มีลุ้นด้วยนะกับคู่จิ้นคู่นี้นะคะ
คุณแหมกับคู่จิ้นของเขานะคะ
รับรองนะคะเป็นแฟนเชียร์กันยกใหญ่เลยค่ะ